มา ดูเรื่องร้อนเรื่องนี้กันต่อคุณณัฐ พงศ์ครับ ครับฮะ
ประเด็นท่านั่งของคุณไอซ์รักชนกในสภา
ที่เป็นประเด็นร้อนแรงจากเมื่อวานนี้นะคะที่คุณไอซ์โพสต์
แล้วก็แท็กไปถึงคุณวันด้วยนะคะ
แล้วก็ทวีความรุนแรงถึงขั้นมีการมาโพสต์ข่มขู่เนี่ยนะคะ
มีเฟซบุ๊กทักมาหาคุณไอซ์ด้วยถ้อยคำแนวข่มขู่

ไม่งั้นจะหาว่าผมไม่เตือนแล้วจะเดือดร้อน
เวลาผมทำผมทำเจ็บถ้ายังรักตัวกลัวตายก็ให้ลบด่วนนะคะ
ก็คุณไอซ์ก็โพสต์บอกว่าให้ประชาชนเป็นพยาน
ว่าถ้าเธอเป็นอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย

คุณวันเนี่ยโพสต์กลับนะคะบอกว่าไม่ทำอะไรไร้สาระแบบนี้หรอก
คุณวันบอกว่าใครผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะแจ้งตำรวจเลย
อย่าเที่ยวกล่าวหาเหมารวมให้คนอื่นเข้าใจผิดในตัวเขานะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าคนที่โพสต์เนี่ยนะคะวันนี้เราได้รู้ความจริงแล้วค่ะ
ว่าคนที่โพสต์ท่านั่งของคุณไอซ์นะคะ
คนนั้นเนี่ยสุดท้ายออกมายอมรับนะคะว่าเขาเป็นคนทำเอง
แล้วก็ไม่ได้ใช้ถ้อยคำดูหมินหยาบคายก็ขอโทษทั้งคุณวัน
คุณไอซ์และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยโพสต์ที่คุณไอซ์นั่งแต่ที่โพสต์ข่มขู่เนี่ย
เขาไม่ได้ทำแล้วไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยกับคนที่โพสต์ครั้งที่สอง
เพราะฉะนั้นขอให้คุณไอซ์แจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้เสียหายอีกคนนึงก็คือคนที่ถูกปลอมโปรไฟล์
แล้วก็มาข่มขู่คนไอซ์ค่ะนะคะ
คนที่โพสต์ข่มขู่เนี่ยคือ อันหลังที่ที่ฉันพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ที่บอกว่าถ้าผมทำผมทำเจ็บเนี่ยนะคะให้ลบโพสต์เนี่ย
ใช้ชื่อว่าธีรวัตรแดนแปดซึ่ง
คนที่ถูกแอบอ้างใช้โปรไฟล์ก็ชื่อธีรวัตรเหมือนกัน
เขาก็จะออกมาชี้แจงบอกเขาไม่ใช่ลูกน้องใคร
ก็เลยงงมากนะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ส่วนคุณไอซ์เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยได้บอกว่า
ถ้าทำให้ประชาชนผิดหวังก็ขอโทษด้วยที่ทำตัวไม่น่ารัก
พร้อมจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นแม้ว่าเธอเองจะไม่ได้เตรียมตัว
เพื่อเกิดมาเป็นนักการเมืองแต่ก็พร้อมจะทำตัวให้มีวุฒิภาวะมากยิ่งขึ้น
ไม่อยากให้เอาเรื่องแบบนี้มาเป็นประเด็นอยากให้โฟกัสที่ผลงานมากกว่า
ทีนี้พอถามถึงคุณวันอยู่บำรุงก็บอกว่า
ได้พูดคุยเคลียร์ใจกันหรือยังเพราะเมื่อวานนี้ก็แท็กหาเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณไอซ์ยืนยันบอกจริงแล้วเธอไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่วัน
แล้วก็บอกว่าพี่วันเป็นคนนิสัยดีเป็นที่พึ่งของประชาชนชื่นชมในการทำงาน
แต่น่าจะมีปัญหากับคนที่อยู่รอบตัวของพี่วันมากกว่า
เอาใจเจ้านายด้วยวิธีผิดๆถ้าไม่มีการเตือนหรือห้ามปราม
สุดท้ายแล้วคนที่จะเสียหายก็คือตัวพี่วันเองค่ะ
มันไม่ได้มีเกียรติเพราะว่ามีพวกผู้ลากมากดีหรือว่าพวกชนชั้นนำ
หรือว่า เป็นศูนย์รวมของสสเนี่ยมานั่ง
คือมันมีเกียรติเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่เป็นความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
เป็นสถานที่ที่เอาไว้แก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน
มันถึงเป็นสถานที่อันทรงเกียรติ

คือพี่วันก็เป็นคนน่ารักเป็นคนนิสัยดีเป็นที่พึ่งของพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ไอซ์ก็ชื่นชมในการทำงานของพี่เขานะ
แต่ว่าที่มีปัญหาเนี่ยคือมีปัญหากับคนที่อยู่รอบตัวแกมากกว่า